หมอทำขวัญนาคหรือที่เรียกในภาษามอญว่า อาจาบะ และเรียกพิธีทำขวัญนาคว่าบะอายัง
โดยนาคจะมานั่งหมอบพับเพียบต่อหน้าหมอทำขวัญ แล้วห้อมล้อมด้วยพ่อแม่ญาติพี่น้อง
และเครื่องบูชาไม่ว่าจะเป็นถาดกล้วยน้ำว้ามะพร้าวอ่อน เครื่องข่าวเครื่องหวาน
ขนมในพิธีซึ่งเป็นขนมแป้งปั้นรูปเครื่องประดับ
กล่าวสันเสริญการบวชและอำนวยชัยให้นาคได้ศึกษาหาความรู้
และมีความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนา